ดูที่นครสวรรค์หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับมีคนงานเลี้ยงเป็ด
ไปฆ่าลูกพี่ลูกน้องของนายจ้างใช้ท่อนไม้ฟาดเขาจนสลบนะฮะ
แล้วก็ตกลงไปในคลอง แล้วก็เสียชีวิต ค่ะ
สพชุมแสงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ
ศพอยู่ในคลองนะครับ จมน้ำในคลองสำพึง
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายมงคลหมีแสวงอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
มีร่องรอยการถูกทำร้ายตามร่างกายด้วยนะครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ยจากการตรวจสอบ
พบว่าเป็นแรงงานชาวเมียนมานะครับชื่อนายซออาจนอายุสี่สิบปีนะครับ
เป็นลูกจ้างเลี้ยงเป็ดของลูกพี่ลูกน้องผู้ตาย ตำรวจจับตัวได้นะฮะ
พร้อมกับของกลางที่เป็นท่อนไม้ที่ใช้ก่อเหตุนะครับซึ่งมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ผู้ก่อเหตุสารภาพบอกว่าผู้ตายชอบมาข่มเหงรังแก่เขา
เพราะเห็นว่าเขาเป็นลูกจ้างชาวต่างด้าว โดยเมื่อคืนวันที่สองเมษายน
เขาไปนั่งกินเหล้าขาวกับคนตายอยู่ริมคลองตรงจุดเกิดเหตุ
ลุกมาลุกมาจากเปรยวนแล้วมาเตะเข้าที่หลังเขาก่อน
เขาก็เลยโมโหก็เลยเนี่ยฮะทำร้ายเอาไม้เนี่ยฟาดไป
แล้วเขาก็ร่วงตกลงไปในคลองจมน้ำเสียชีวิต

ตีเสร็จแล้วก็หงายท้องลงนอนลงเองเลยครับ
ตีเขาสลบเขาหงายท้องไปในบ่อเลย

เรื่องต้นคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ